ต้องหนีตำรวจใช่ไหมคะโจรรายนี้ก็เช่นกันค่ะ
หนีตำรวจกระโดดหนีลงไปอยู่ในน้ำ อ่า
ตำรวจเนี่ยก็ทำทุกวิถีทางจะจับตัวให้ได้นะคะ
จุดประทัดไล่ก็ไม่มีเสียงตอบรับไม่โผล่มา
แต่สุดท้ายค่ะผ่านไปสามชั่วโมงมาขอความช่วยเหลือจากตำรวจค่ะ

มีอะไรมีอะไรกินน้ำใจเย็นก่อนโอ้ย แช่น้ำทิ้งสองชั่วโมงเลยเว้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ โอ้ย
โอ้ยมหาวิทยาลัยมาหลายที่เนี่ยโต โตนี่มหาวิทยาลัยมาหลายที่แล้วนะ ไม่เป็นไรขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ไป ขึ้นมานั่งตรงนี้ก่อน กินน้ำก่อนครับ นมคนไทยป่ะเนี่ย นมคนไทยป่ะ นั่งลงนั่งลง
นั่งลง ไปไปคิวกินคิวกินน้ำก่อนใจเย็นก่อน คนไทยคน นั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อน
นายจักรินจินลี่หรือว่านายบอยค่ะต้องขึ้นมาจากน้ำขึ้นมาด้วยตัวเองเลยคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากที่ซ่อนอยู่ในน้ำสามชั่วโมงเพราะว่ามันหนาวมาก
เขาขึ้นมาแล้วก็บอกว่าหนาวมากช่วยด้วยยอมแล้วค่ะ
คือต้นเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนสิบเอ็ดโมงเช้า
ตำรวจสพพานทองที่ชนบุรีได้รับแจ้งกับชาวบ้าน
บอกว่าคนร้ายแอบขโมยแผ่นหลังคาในโกดังนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงก็เจอเนี่ยค่ะเจอในจักริน
แหละกำลังถอดแผ่นหลังคาอยู่เลยก็จะจับ
แต่นายจักรินก็วิ่งหลบหนีไปทางทุ่งนาแล้วกระโดดลงบ่อน้ำ
ตรงนั้นเนี่ยย่าก็ลกต้นไม้ก็ลกทึบ
กู้ภัยมูลนิธิมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐเอาเรือสองลำออกค้นหานะคะ
เนี่ยค่ะเมื่อสักครู่ตอนต้นจะเห็นตำรวจเนี่ยเอาประทัดปลาลงไปด้วย
ก็จะจับอะจะจับโจรนะคะก็ไม่มีวี่แววที่จะโผล่มา
เขาก็หลังจากนั้นเขาก็เลยเอาเรือออกค้นหา
ค้นหาไปกว่าสามชั่วโมงจุดประทัดก็แล้วอะไรก็แล้ว
ไม่เจอตัวผ่านไปจนกระทั่งบ่ายโมงค่ะ
กู้ภัยพายเรือหาอีกรอบหนึ่งคนร้ายลอยคออยู่ในป่า
ตอนที่เขาไปเจอเนี่ยตำรวจบอกว่าหนาวสั่นเลยค่ะ
ซีดแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือบอกว่าหนาวมากช่วยด้วย
ยอมแล้ว จากไล่จับก็เลยต้องกลายเป็นช่วยขึ้นมา
น่าจะคันนี่แหละตรงนั้น อ่าคือวิ่งมาหา
คือให้ตำรวจช่วยพาขึ้นไปหน่อยเถอะนะคะ
นี่แหละค่ะในจักรินจิลลี่หรือในบอยนะคะ
ก็ขึ้นมาแล้วก็ต้องพาไปชี้จุดที่ขโมยแผ่นหลังคานะคะ
แล้วตรวจค้นก็พบว่ามีน็อตยึดหลังคาหลายตัว
มีประแจกับไขควงที่เป็นเครื่องมือในการถอดแผ่นหลังคาด้วยค่ะ
นี่ค่ะหลักฐานก็พร้อมเลยนะคะ